อย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราขับรถไปอยู่ดีแล้วเราดันไปเจอ

นทำยังไงพลเมืองดีก็ต้องเข้ามาช่วยเหลือค่ะ
เป็นใหญ่ด้วยพี่ เหลือมพี่เหลือมมาแล้ว พี่เหลือมกำลังจะเลื้อยเลื้อยเลื้อย ข้ามถนนค่ะ ค่อยๆผ่านไปผ่านไป โอ้โหคุณค่ะเอาจริงๆนะถ้ามาเร็วๆนี่ไม่รู้เหมือนกันนะมอง เผินๆเหมือนขอนไม้อยู่นะเพราะใหญ่มากเลยอะต้องบอกเลยนะว่าเหลือมเนี่ยตัวใหญ่มากนะคะตัจริงอุ้ยอืม อุ้ย โอ้ จริง ก็ใช่ วเนี้ย
แล้วก็คงจะเลื้อยข้ามฝั่งเหมือนจะเข้าป่าแหละ

ดีนะมีพลเมืองดีมาเห็นก็เลยมาช่วยโบกรถให้นะคะ
พลเมืองดีคือไม่ได้มาอุ้มงูพาไปนะ
คือเขามาโบกรถกันรถกันรถจะเหยียบงู
ไม่งั้นกลับดาวงูแน่นอนเลยอะใช่ไหมคะ
มันชื่นชมกับความแบบว่ามีน้ำใจต่อเพื่อนร่วมโลกของพลเมืองดีกลุ่มนี้นะคุณ
ช่วยพาน้องข้ามถนนบางคนถามว่าน้องเลื้อยถึงไหมถึงฝั่งไหม
เจ้าของคลิปเขาก็ตอบกลับว่าถึงจ้า
แต่อย่างนี้น้องปลอดภัยแต่ว่าโดนรถชนด้วยนะ
มีรถชนด้วยแต่ปลอดภัยดี
ก็ลงอกไปว่าที่น้องยังปลอดภัยเนาะ

พลเมืองดีช่วยเหลือพี่เหลือมตัวนี้ให้เขาแบบว่า
กลับคืนสู่ป่าไปได้นะคะ
แต่ไม่รู้ว่าเข้าป่าหรือเข้าบ้านใครอันนี้ไม่แน่ใจ

จะได้แบบกลับสู่ธรรมชาติได้นะคะ